วันนี้อย่างที่เราให้คำมั่นสัญญากันไว้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวมาดูท่าเต้นเดี๋ยวเรายกตัวอย่างก่อนไหม
เราจะซ้อมให้ดูก่อนนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด

กันละเกตเกตบูมบูมบูม บูมบูมบูมบูมบูม เธอคิดว่าไหวไหมล่ะ

เป็นคลิปนะคะสดร้อนนะคะจากกองถ่ายไปดู

สนานขนาดไหนทิ้งท้ายกันไปวันนี้เลยละกัน
พี่แจ๊กกะรีนกับเชอรี่ลาคุณผู้ชมไปก่อน

สวัสดีค่ะ Gotta get get. Gotta get get. Gotta get get get get get get.
ต้องกินตาย

ต้องกินตาย

ต้องกินตาย
การ
ต้องกินตาย